คุณผู้ชมครับชาวเน็ตตั้งคำถาม
ทำไมรถเมย์อายุเกินสิบปีสิบขวบ

คือเขาไปเปรียบเทียบไงกับกรณีรถตู้
ที่ห้ามรถตู้เกินสิบปี
มาวิ่งให้บริการผู้โดยสาร

แล้วรถเมย์บางคันเขาบอกเก่าเนี่ยนะ
มันก็จริงหรือว่าความปลอดภัยมันต่างกันหรือยังไงคะ?
ครับก็เลยมีการถามถ่ายกันในโลกโซเชียลเลยแหม

หรือสภาพเกือบร้อยปีแล้วมั้ง
คือเขาจิกไว้แบบนี้
บางทีบางคันเวลาขึ้นรถเมย์เคยนะคุณผู้ชม
มองไปเวลานั่งรถเห็นพื้นถนนแล้ว กลัว
กลัวจะทะลุตกลงไปเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้ทางกรมการขนส่งทางบกออกมา
ชี้แจงว่ามันเป็นไปตามระเบียบกฎหมาย

แล้วก็พนักงานเก็บค่าโดยสารรถเมษายหนึ่ง

ล่าสุดขอสมกสั่งปรับเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ

ภาพของพนักงานเก็บค่าโดยสารในรถเมย์
สูบบุหรี่นอนยืดขาขณะปฏิบัติหน้าที่
สบายไปเป้าเพ่โลกโซเชียลบอกแบบนี้
มีการถูกโพสต์ไว้โดยแฟนเพจจอสอร้อย
แล้วก็ถูกแชร์ในโลกโซเชียลอย่างกว้างขวางนะครับ
ล่าสุดองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ
หรือว่าขอสมกได้ตรวจสอบและลงโทษปรับ
เงินบริษัทเอกชนร่วมบริการสาย หนึ่งสองสอง หมายเลข สี่สิบ
เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทแล้วนะครับ
รวมถึงลงโทษปรับพนักงานรายดังกล่าวอีก หนึ่งพัน บาท
ก่อนนำไปอบรมมารยาท
หลังจากกระเป๋ารถเมย์รายนี้ยอมรับว่า
กระทำผิดจริงและคนในภาพเป็นผมจริง
ชาวเน็ตมองว่าบทลงโทษดังกล่าวถือว่าเบาไป
และต้องการให้ขยายผลถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอื่น
ของทั้งคนขับรถเมย์และพนักงานเก็บค่าโดยสาร
ทั้งแต่งกายไม่สุภาพเอ่ยพูดจาหยาบคายเอ่ย
จนถึงเรื่องของการดัดแปลงที่นั่งมาเลี้ยงลูกเล็กบนรถนะฮะ
ซึ่งนายกมลบุรณพงศ์รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกระบุ
ว่าประชาชนสามารถถ่ายภาพและจดทะเบียนรถ
หมายเลขรถส่งมายังกรมการขนส่งทางบกได้
หรือว่าแจ้งไปก็ได้หมายเลขโทรศัพท์
ส่วนการหยุดวิ่งของรถตู้โดยสารสาธารณะที่มีอายุเกิน สิบ ปี

ก็ยังทำให้เกิดปัญหารถตู้ไม่เพียงพอ
และวิกฤตโดยเฉพาะช่วงฝนตกนะครับ
แม้ว่าทางกรมการขนส่งทางบกเองเขาจะออกมาชี้แจง
แล้วก็บอกว่าเรื่องของการลดจำนวนของรถตู้
เพราะว่ามีอายุเกินสิบปีไม่ได้ส่งผลกระทบ
ต่อเรื่องของผู้โดยสารก็ตามเพราะเขาบอกว่า
เขามีการสำรวจแล้วนะครับแล้วเมื่อวานนี้
ทางด้านของรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนี่แหละ
นายกมลบุรณพงศ์ก็บอกว่าไปลงพื้นที่นะในการตรวจสอบสถานการณ์

จับตามองเรื่องการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน

ไม่มีรายงานประชาชนได้รับผลกระทบจากจำนวนรถผู้โดยสารไม่เพียงพอ
ต่อการให้บริการแต่อย่างใดไม่มีรายงานเรื่องนี้

โอ้คิวใหญ่เหมือนกันวินใหญ่เหมือนกันนะครับ
มีการย้ายจุดจอดรถใช้บริการ
แต่ผู้ใช้บริการอาจจะไม่ทราบ
ก็เลยต้องใช้เวลาในการแจ้งให้ไปใช้บริการในจุดใหม่
แล้วก็วันนี้ไม่ได้เสริมรถไว้ในจุดนั้นแล้วนะครับ
ส่วนจุดอื่นเช่นอนุสาวรีชัยสมรภูมิและอื่น
มีการบริหารจัดการให้มีรถเข้าออกอย่างต่อเนื่อง

แต่เมื่อวานคนที่ใช้รถตู้

โอ้โห คือรอนานนะฮะ
ก็ต้องหันไปเลือกใช้รถโดยสารประเภทอื่นแทนนะครับ
เขาบอกว่าใช้เวลารอรถตู้ไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่รู้ไหมคุณ

แล้วเดินทางกลับไปถึงบ้านนะแค่รอ

รอรถตู้นะฮะรอจะได้ขึ้นเนี่ยนะครับ

ก็ส่งผลให้ผู้โดยสารเดือดร้อน

แต่อนุญาตให้รถเมย์เกิน ยี่สิบ ปี

ซึ่งกรมการขนส่งทางบกได้ชี้แจงเรื่องนี้นะครับว่า
รถตู้และรถเมย์มีอายุการใช้งานที่ต่างกัน
โดยรถเมย์ส่วนใหญ่มีอายุการใช้งาน

ว่าด้วยการเดินรถขนส่งสาธารณะ
อันนี้คือก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าเขาใช้กัน ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า ปี
แต่ว่าเรื่องของรถตู้นายกก็ฝากย้ำเตือนด้วยนะคะ
ที่บอกว่ารถตู้เกินสิบปีงดให้บริการไม่ให้มาวิ่งแล้ว
นายกบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของรัฐ
พิจารณาให้มันรอบด้านพิจารณาให้ทุกมิติเลย
มิติของประชาชนมิติของผู้โดยสารของผู้ประกอบการ

ให้หามาตรการที่เหมาะสมในการแก้ปัญหาต่อไป
ซึ่งรองอธิบดีก็บอกว่าตอนนี้จะมีการพิจารณาเกลี่ยรถ
อยู่ในเส้นทางอื่นมาให้บริการในเส้นทางที่มีรถน้อย
คณะกรรมการจัดระเบียบอยู่ระหว่างพิจารณา
เพราะบางเส้นทางอาจจะมีการขยับออก
หรืออาจจะเปลี่ยนเส้นทางวิ่งจากตอนหนึ่งไปยังอีกตอนหนึ่งได้
อันนี้ก็ถอดคำพูดของรองอธิบดีออกมาเลยนะครับ